คุณผู้ชมฮะนี่ไปไหนมาไหนไม่ต้องกลัวอด
เพราะเรามีพืชผักสวนครัวอยู่บนหลังคารถ

ปกติคือได้ยินแต่พืชสวนครัวรั้วกินได้
ไม่ใช่อันนี้พืชสวนครัวบนหลังคารถ
แล้วคันนี้ก็ไปไหนมาไหนเป็นที่โดดเด่นสะดุดตา
แล้วชาวบ้านถามบอกว่าขอผักสักโลได้ไหม
เจ้าของรถเขาก็ใจดีบอกจะมาเอาก็มา นี่คุณผู้ชมฮะ
รถคันนี้นะเขาบอกโอ้โหขับท่องเที่ยวไปทั่วประเทศนะ
รถคันนี้เป็นของคุณลุงสุนทรคำงามฮะ
คุณลุงอายุหกสิบห้าปีเป็นศิลปินอิสระชาวตำบล
บ้านตั้มที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะฮะ
มีไอเดียแบบนี้บอกเอารถตู้สภาพเก่าสามสิบปี
แต่ยังใช้งานได้นะวิ่งไปไหนมาไหนไปเที่ยวมาแล้วทั่วประเทศเลย
ดัดแปลงข้างบนนิดหน่อยเป็นที่ปลูกผักสวนครัว
คุณลุงสุนทรเล่าแนวคิดบอกว่าโอ้โหแนวคิดนะนะมาจากการอะไรรู้ไหม
คุณคำเขาว่ารถเก่าทำไมไม่เอาไปปลูกสระแหน่
คำเขาว่ามาแบบนี้นะฮะมันใช้การไม่ได้ไปปลูกสละแหน่ซะป่ะ

ใช่ฮะแต่ทีนี้ไม่ปลูกสละแหน่อย่างเดียวปลูกพืชผักสมุนไพรเอาไว้บนรถเลยนะฮะ
เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนนะก็จะเด็ดกินได้เลยนะ

ใช่ฮะแต่จริงแล้วจุดประสงค์ก็คือตั้งใจที่จะปลูกให้เด็กที่กรุงเทพเห็นผักพื้นบ้านพวกสมุนไพรเหล่านี้
วิธีการปลูกนะคุณก็ปลูกบนแผ่นโฟมสำหรับปลูกผักไฮโดโปนิกนั่นแหละฮะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีแผงต้นไม้ก็ผนึกแนบกับหลังคาด้วยเหล็กที่ยึดติดกันบนหลังคา
ขับไปไหนมาไหนผักไม่ร่วงแน่นอนนะฮะ
พืชผักที่นำมาปลูกเนี่ยมีหนานเฉาเว่ย
กระถินฮะแล้วก็มีตะไคร้ผักชีฝรั่งมะขามผักหลายชนิดเลย
ลุงก็พูดไม่หมดเหมือนกันนะฮะนอกจากจะท่องเที่ยวแล้ว
หากกลับที่พยาวหรือวิ่งระยะทางไกลจะใช้ตะข่ายคลุมเอาไว้
แล้วค่อยขับมาเรื่อยคือจะไม่เปิดให้มันปลิวแบบนี้
ก็กลัวมันจะปิ้วตกไปที่รถคันอื่นเดี๋ยวเป็นอันตรายด้วย
ลุงก็จะมีมาตรการความปลอดภัยใช้ตะข่ายนะฮะ
เวลาจอดพักระหว่างทางภายในปั๊มน้ำมัน
ก็จะมีผู้คนมาพบมาเห็นขอถ่ายรูป
แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออแปลกดีน่าจะมีคันเดียวในประเทศ
ถามลุงลุงมีใครมาขอเด็ดไหม
ลุงบอกก็มีลุงก็ใจดีเอ้าเด็ดก็ได้ก็เด็ดไปนะฮะ

เพราะขนาดปลูกกับดินกับในสวนธรรมดายังไม่รอดเลย
มือร้อนใช่ไหมมือร้อนใช่ไหมปลูกผักไม่